เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับเรื่องราวของเสาหลักที่ขอสู้กับวิกฤตปากท้องเพื่อดูแลทุกคนในครอบครัว
แล้วถ้าฝนมันตกแรงแรงทำไงอะครับ ถ้าเราเป็นรถล้มหรือลื่นอะไรอย่างเงี้ยขนมเรามันจะเละแหละ
ขายก็ไม่ได้แล้ว ขายไม่ได้แล้วจ้ะเจ๊งแล้ววันนั้น
กระทงละสองคู่
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

ครับ ชีวิตของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ มีล้มมีลุก จนหลายครั้งทั้งเหนื่อยและรู้สึกท้อ
แต่เสาหลักที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ มีครอบครัวเป็นแรงผลักดันให้ก้าวต่อไป
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ก่อนหน้านี้ขายพวกอาหารตามสั่งอะจ้ะ ตอนนี้ก็เขาหุงกินเองก็ต้องหยุดก่อน

แม่เป็นคนดูแลทุกอย่างเลยในบ้านทั้งเรื่องกินเรื่องอยู่แล้วก็เรื่องลูกด้วยค่ะ
เพราะว่าแม่ก็ดูแลหนูด้วยคือตอนนี้เพราะว่าหนูไม่ได้ทำงานเลยแม่คนเดียวเลยค่ะ
ผมสงสารยายมากเลยครับ
ท้อนี่มันท้อเพราะว่ามันเป็นหนี้สินถ้าไม่มีหนี้สินก็ไม่ท้อ
แล้วได้มาสองสามร้อยก็ใช้หมด มันไม่มีให้เขา
แม่ชื่อแม่ศรีอุดมจันทอง อายุ หกสิบสี่ ปี ชื่อเล่นชื่อศรีจ้ะ
ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดห้าคน มียายและมีลูกสาวหลานอีกสามคน
แม่ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายขนม ขายขนมพวกขนมไทยจ้ะ
เป็นขนมถ้วยขนมต้มขนมชั้นพวกนี้ค่ะ
ทำมาตั้งแต่ ช่วยแม่ตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ
เพราะแม่ขายตั้งแต่อยู่ชั้นปหนึ่งแล้วแม่เขาขาย
เขาก็เคยทำงานแบบเป็นลูกจ้างอะไรต่ออะไรโรงงานบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
ตอนนี้ไม่ได้ทำเลยเขาก็เลี้ยงลูกเขาคนตัวเล็กเนี่ยค่ะ
คนนี้ได้สิบเดือนพอดี
แต่เดิมเลยเขามีแฟนอยู่ทางชนบุรีค่ะ
แล้วทีนี้เขาเลิกกัน
ก็เลยบอกว่าถ้าอยู่กันไม่ได้ก็กลับมาอยู่กับแม่
คือช่วงที่เขาทำในระหว่างที่ลูกหลับ
หนูก็ช่วยค่ะช่วยช่วยทุกอย่างค่ะ
คือแม่ไปซื้อของมาในระหว่างที่เขาไปขาย
หนูก็ทำรอเขาอย่างนี้ค่ะ
รอเขากลับมาเอารอบนี้ไปขายอีกอย่างนี้ค่ะ
สมมุติเราจะขายวันนี้เราต้องไปซื้อของไว้ก่อน
ไปตอนประมาณตอนเย็นอย่างนี้
เตรียมแป้งน้ำตาลอะไรพวกนี้ เตรียมไว้ให้พร้อม
ก็มีแป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทราย

แล้วก็ใส่ถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่ได้ใส่
เราเตรียมแป้งเรียบร้อยเราก็ต้องก่อไฟ
เตาฟืนนี่ใช้มาแต่ดั้งเดิมแล้วค่ะ

แล้วก็เตรียมตั้งกระทะเอาซึ้งตั้งเรียงถ้วย

พอหยอดเสร็จปิดฝารอสักประมาณ
นาทียี่สิบนาทีพอตัวสุก

นิกเขาก็อยู่กับยายตั้งแต่เกิด
เขาก็ไม่ดื้ออะไรก็ใช้ได้
บอกว่านิกช่วยยายทำนี่นั่นเขาช่วยได้หมดแหละค่ะ
ยายบอกนิกมานี่เช็ดใบตอง

ไอ้ที่ใช้ได้ใช้ได้หมดน่ะนิกอะ

เช็ดใบตองช่วยล้างถ้วยครับ
แล้วก็ถ้วยใส่ ซึ้งครับ
เป็นลูกของน้องสาวนิวนะจ๊ะ

เราบอกอะไรก็ทำได้

ขนมนะ เขาก็ไปเลยโดดขึ้นรถเลยแล้วไป
พอไปถึงยายครับซื้อขนมไหมครับ

เอาขนมถ้วยไหมครับ ไปค
ขนมวัดบางม่วงเนี่ยขายดีด้วย
ช่วยไหมครับ
เวลาทำขนมเสร็จถ้าเป็นหน้าฝนนะ

บางทีไปก็ตากฝนไป

รถพังก็มันพังอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ทีนี้รถพังก็จอดทิ้ง

จริง

เราก็ต้องเดินไปเป็นกิโลกว่า

เดินขายไปเรื่อยให้หมด
ยายไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมาสองเดือนแล้วครับ
ผมกลัวบ้านจะโดนตัดไฟครับ

ถ้าเขาตัดน้ำตัดไฟจะแย่เลย
และค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้ให้เขา
ถ้าเราไม่สู้เขาจะอยู่กันยังไง
เด็กเล็กอย่างพวกอันนี้ไกลก็ลำบาก

แต่หาไม่พอจะให้หลานกินช่วงนี้ยิ่งแย่ใหญ่
ถ้ามีทุนสักก้อนก่อนอื่นเลยนะคะ

หนี้คนที่ค่าน้ำค่าไฟเจ้าของบ้านนี้ก่อนเลย
คนที่เขาช่วยเหลือที่เรายืมเงินเขาไปรับหลาน

ถ้ามีทุนเหลือก็จะว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวตรงหน้าบ้านเนี่ยจ้ะ
เจ้าของที่เขาอนุญาต
เขาบอกว่าป้าศรีทำเพลิงตรงนั้นขายก๋วยเตี๋ยวได้นะ

แต่เราก็เกรงใจเขาที่เราติดหนี้เขา รายการ
มากก็จะทำด้วยอย่างเช่นอะไรจ๊ะ
ขนมชั้นอย่างนี้ค่ะขนมต้มอย่างนี้
ขนมใส่ไส้ขนมกล้วยอย่างนี้
แต่ที่ยายพูดมาเนี่ยยุ่งยากหมดเลยทุกอย่างเลย
อย่างแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอะ
บางทีเราจะทำไม่หลายอย่างทีเดียว

ก็จะทำเขาเรียกว่าตัวขนมถ้วยไว้ก่อน
ตีสามจะไปซื้อมะพร้าวคือกะทิที่เราซื้อมา
แล้วก็มาทำเช้ามืดอีกครั้งหนึ่ง

แล้วไปขายกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
ไปขายช่วงสี่โมงถึงห้าโมงเช้าครั้งหนึ่ง
พอนึ่งเสร็จแล้วประมาณสองสามซึ้งเราต้องรีบไปขายก่อน

แล้วไปอีกรอบนึงช่วงบ่ายสองแบบนี้ค่ะจะแบ่งช่วง
รายได้เป็นยังไงบ้างครับในช่วงนั้น

ถ้วยก็มีหกร้อยถ้วย

ก็จะเหลือสี่ร้อยห้าร้อยได้

มันไม่ได้อะสิ ในตอนนี้ ไม่ได้
จริงแล้วตอนที่ไปขายเด็กเคยไปด้วยไหมครับ
มีไกด์อะค่ะ เหรอลูกไกด์

แล้วไปขายขนมถ้วยหนูไม่เหนื่อยเหรอลูก

บางครั้งก็ขายจะหมดค่ะ

ยายถ้าอย่างหน้าฟ้าหน้าฝนที่ยายพูดเอาไว้ครับ
แล้วเวลาไปยายไปรถมอเตอร์ไซค์อย่างนั้นน่ะเหรอ?

แล้วถ้าฝนมันตกแรงทำไงอะครับ
ฝนตกแรงถ้าไม่มีบ้านคนก็ต้องยอมเปียกเลย
แต่เสียตอนถ้าเราเป็นรถล้มหรือลื่นอะไรอย่างนี้เละเทะ

มีค่ะเราขี่ไปรถก็ไม่ค่อยจะดีแล้วมันไปลื่นล้มอย่างนี้
เราไม่เจ็บมากก็จริงแต่ว่าขนมเรามันจะเละแหละ

ก็กลับบ้านค่ะเจ๊งแล้ววันนั้นน่ะ
แล้วอย่างวันนั้นนะครับที่เห็นบอกว่ารถก็ไม่ค่อยดี

ติดติดดับงั้นสตาร์ทก็ไม่ติดแล้วทำยังไง
รถประจำตอนนี้พังเลยรถเสียเลย
คือทิ้งรถแล้วก็ไอ้ของที่ได้มานี่ก็คือเดิน

ประมาณกิโลกว่าสองกิโลเนี่ยค่ะ
ถ้าฝนตกอย่างนี้ขายไม่หมดเนี่ย
ขนมเนี่ยถ้าเหลือเราก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นกินที่เขาไม่มีเงินจะซื้อก็แบ่งปันให้เขากิน
แต่เราไม่มีเงินจะซื้อของใหม่
ตอนนี้ยังขายอยู่ไหมครับขนมไทย
ก็หยุดมาสักพักนึงแล้วค่ะ
ช่วงตั้งแต่ที่ฝนตกขาดทุนแล้วก็ไม่มีทุนแล้ว
ก็เลยบอกกับลูกว่าต้องหยุดก่อน
ขายขนมถ้วยไม่ดีก็เลยขายอาหารตำสั่งกู้เขามาสี่พันต้องส่งเขาทุกวัน

ขายดีอยู่ช่วงนึงข้างบ้านนะเขามีเด็กลูกจ้างที่ทำงานก่อสร้างอะไรอย่างนี้
แต่มาตอนหลังนี่เขาหุงกินเอง
เราก็เลยขายไม่ดีก็หยุดขาย
เสร็จแล้วคนที่เป็นเท่าแก่อยู่ข้างบ้านนั่นแหละที่มีลูกน้องน่ะ
ก็บอกว่าเขามีร้านอาหารอยู่สองร้านเขาก็เลยบอกว่า
ป้าศรีไปช่วยที่ร้านหนูดีกว่า

ช่วยเขาเสิร์ฟอาหารล้างจานล้างหม้ออะไรให้เขาอย่างนี้

ไกลค่ะประมาณห้าหกโลขี่รถมอเตอร์ไซคันพังนี่แหละค่ะไป

ต้องทำกี่โมงถึงกี่โมงอะผู้ช่วยเนี่ย
เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ไปกลับตาหูยังเห็นเหรอครับตอนนี้

ที่ตาบอดเพราะว่าเส้นเลือดดำในตาเราแตก
เพราะว่ามีไขมันในเลือดเยอะแล้วก็
ความดันเลือดสูงมันทำให้เส้นเลือดดำแตก
แล้วความดันนี่มันมีอาการวูบเวิบอะไรบ้างไหมครับ?

เพราะว่าความดันสูงถึงสองร้อยสามสิบ

เมื่อก่อนนี้เคยกินนะคะแต่ตอนนี้ไม่ได้กินแล้ว

ค่าบ้านก่อนเลยแล้วก็ค่าน้ำ
ถ้าไม่ให้เขาโดนตัดน้ำแน่นอน

ก็ถึงได้แอบร้องไห้อยู่บ่อย

คิดถึงเรื่องที่เรามีหนี้สิน
ทำอะไรก็ไม่ดีเหมือนคนอื่น

ตอนนี้ท้อไหมครับยาย
โหลำบากมาจังเลยค่ะ

เขาบอกว่ายายยายสู้นะครับ

เห็นว่าแม่ค่ะดูแลทุกอย่างในบ้านคนเดียวค่ะ

หนูก็จะช่วยแม่ขายของ

หนูก็ทำรอเขาไปอีกรอบนึงอย่างนี้ค่ะ
เห็นแม่ผู้หญิงที่อายุเริ่มชะลาลงไปเยอะแล้วตอนนี้แกยังเหนื่อยอยู่เลยนิวรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกสงสารอยากช่วยแม่ค่ะอยากอยู่กับแม่
เห็นบอกว่าเคยโทษตัวเองว่ากลัวว่าจะเป็นภาระเหรอครับ

กลัวว่าเป็นภาระเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ช่วยทางไหนไม่ได้เลยด้วยค่ะ
นอกจากแบบว่าช่วยเขาทำอยู่ที่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องดูไอ้ตัวเล็กอะค่ะ คือไปทำงานที่อื่นก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่รู้นะว่าหนูอยู่บ้านแล้วหนูได้พูดอะไรกับคุณแม่บ้าง แต่วันนี้ที่มันค้างคาใจของนิวแล้วนิวอยากจะบอกอะไรกับท่าน
อยากจะขอโทษหรืออยากจะให้กำลังใจอะไรกับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลกคนนี้ พูดเลยลูกมา
หนูรักแม่ค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนิวแม่อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเนี่ยที่นิวทำไม่ดีกับ
ไม่เป็นไรอะ ทำดีคิดดีคิดใหม่ได้ลูก
คุณแม่แอบกระซิบบอกนะครับคุณผู้ชมว่ามันเป็นช่วงชีวิตของวัยรุ่นจริงก็คือจะดื้อแอบดื้อไปบ้าง
นอกรู่นอกทางไปบ้าง ไม่มีพ่อแม่คนไหนนะครับที่จะซ้ำเติมลูกได้ลงคอ
ตั้งต้นใหม่นะลูกนะไอ้สิ่งที่มันพลาดมันผิดไปไม่เป็นไรลูก
คนเราพลาดได้ผิดได้แต่ถือว่าเรารู้ว่าตรงนั้นมันผิดแล้วไม่ทำอีกนะลูกนะ
หนูไปมีครอบครัวใหม่สามารถมีได้แต่พ่อแม่หนูหาอีกไม่ได้แล้วลูก
ดูแลลูกน้อยให้ดีให้เขาแข็งแรงให้แต่สิ่งที่ดีกับเขานะลูก
มาถึงเด็กหนุ่มกันบ้างแล้วฮัลโหลขออนุญาตถามน้องนิก
น้องนิกช่วยคุณยายขายขนมป่ะ?
ช่วยเช็ดใบตอง ช่วยล้างถ้วย แล้วก็ช่วยเก็บถ้วยด้วยครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่เห็นยายทำงานเหนื่อยขนาดนี้ลูก
รู้สึกสงสารยายครับ
แล้วตัวเล็กล่ะลูกน้องไก๊อะลูก
ถ้าอะไรที่ ที่พี่นิกเอาไปไม่หมดผมก็จะยกไปให้ โอ้ย
ทำไมเวลายายไปทำเรื่องขนมเนี่ยทำไมหนูอยากช่วยคุณยายล่ะลูก
ยายต้องออกไปข้างนอก ยายต้องเหนื่อย ผมเลยช่วยจะได้ยายขายนานๆ

เดี๋ยวก่อนลูกเข็มขัดไปไหนไหนยื่นให้ลุงดูสิ

ยืนขึ้น ตรวจสอบหน่อย ตรวจสอบหน่อย

นิกยืนให้ลุงดูหน่อยซิสังเกตอะไรแปลก

กางเกงหนูตัวเล็กใช่ไหม ครับ

เขาให้มาตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นของเก่าเขา
แล้วชื่อนั่นคือใครอะลูก เป็นคนที่ให้มาเนี่ยค่ะ
อยากได้เสื้อใหม่ไหมจะได้ปักชื่อเป็นของตัวเอง

วันนี้นะครับมีของขวัญเล็กน้อยนะคะจากทางรายการนะครับ
มอบให้ก็คือชุดนักเรียนครับมาเลยชุดใหม่มาเลยครับ
เอามาเลยลูกมามามาดูใกล้นี่ลูกมามามามามามาตัวเล็กมา
ไหนของใครชุดไหนดีเอ่ย
เฮ้ยรองเท้าก็ได้ด้วย
ก็ให้ดีใจ ร้องแล้วนี่
อุ้ย พอดีอันนี้เลยอะ
อุ้ยวัดกัน วัดกันเออ
แล้ววันนี้ได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างลูก รู้สึกดีใจครับ
เดี๋ยวเวลาเปิดเทอมไปหนูจะได้มีเสื้อผ้าใหม่ใส่ไปโรงเรียนนะลูกนะ ครับ
มอบให้นะครับลูก ไปลูกไปไหว้พระไปเลย
เด็กยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยอะชื่นใจเนอะ ค่ะ
วันนี้ที่มารายการของเราจริงแล้วเป้าหมายถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตเยสีจะนำทุนไปทำอะไรครับ
หนี้ให้เรียบร้อยเลยแล้วค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน
แล้วฝันของยายศรีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ คือถ้าตอนนี้มีทุนก็จะขายก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
เพราะว่าขายก๋วยเตี๋ยวมันก็จะยังมีทุนหมุนเวียนให้ลูกหลานได้กินไปด้วย และเห็นบอกว่าสถานที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ
คุณผู้ชมครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของที่เหรอฮะเขาว่ายังไงครับ
เขาอนุญาตให้ขายตรงที่หน้าบ้านที่อยู่อะค่ะ แล้วยายไม่เสียดายเรื่องขนม
เห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมยายก็ขายกับแม่มาตั้งแต่สิบขวบ
เล็กเลยจ้ะเสียดายมากไหมล่ะ เสียดายค่ะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้รายการเกมต่อชีวิตนะครับ
อยากช่วยยายด้วยการต่ออาชีพขายขนมไทยที่เรียกได้ว่า
เป็นอาชีพมรดกตกทอด
อย่างน้อยเนี่ยนะครับเมื่อขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ก็ยังมีรายได้เสริมจากการขายขนมด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีของขวัญสุดพิเศษนะครับ
มามอบให้กับยายศรีด้วยครับ
เชิญของขวัญมาเลยครับ
ยายครับเชิญครับมาเลยเป็นไง
ใจไหม ชอบไหมฮะ ถูกใจมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกดีใจ
มันมีประโยคนึงที่ยายแอบพูดไว้กับน้องทีมงานนะครับ
บอกว่าถ้าเป็นไปได้นะ
ยายจะตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่กับที่
แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือขนมไทย
หวังว่ารถเข็นคันนี้นะครับ
จะช่วยต่ออาชีพของยายศรีนะครับ
ให้ได้มีรายได้เพื่อดูแลครอบครัวไว้อีกหนึ่งทางครับ
มอบให้ครับยาย
และวันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
ยังมีภาพถ่ายครอบครัวนะครับ
มอบไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับ
เพราะว่าเวลาที่ถ่ายภาพรวมกันแบบนี้
จะเห็นรอยยิ้มของทุกคนอยู่บนนี้
ผมขอให้ครอบครัวมีความสุขและมีรอยยิ้มตลอดไปนะครับ
คุณผู้ชมครับได้ชมเรื่องราวของยายศรี

แต่ถึงแม้ต้องเหนื่อยแทบขาดใจ
แต่ยายก็จะขอสู้หมดทั้งหัวใจเพื่อครอบครัวครับ

เรามาช่วยกันเชียร์ให้ครอบครัวของเยศรีจากจังหวัดนครสวรรค์
สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนให้สูงที่สุด
แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
มาถึงช่วงตอบคำถามเพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตนะครับ
ครอบครัวต้องทำให้ได้มากที่สุดนะครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน

และเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อครับ
ไม่ว่าครอบครัวจะตอบคำถามได้กี่ข้อก็ตามนะครับ
ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัส
ลุ้นล้าน
เตรียมตัวมาดีไหมครับครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ครับ
คำถามเรามีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้นะครับน้องนิวมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นเลย

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งตำนานนครสวรรค์
เรื่องที่สองโดราเอมอน
เรื่องที่สามความรู้ทั่วไปชั้นอนุบาลสาม
เรื่องที่สี่ลอตเตอรี่

น้องนิวเคยได้ยินชาลวันไหมลูก

ตำนานชาลวันเนี่ยเขาอยู่เมืองพิจิตร
นครสวรรค์ของเราเองก็มีตำนานเกี่ยวกับจราเข้เหมือนกัน
เคยได้ยินบ้างไหมไอ้ด่างเกยชัย

ด่างเกยชัยนะครับเป็นชื่อเรียกของจราเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ที่เคยอลวาดกินคนที่แม่น้ำน่านบ้านเกยชัยจังหวัดนครสวรรค์เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้า
ที่ได้ชื่อว่าไอ้ด่างเนี่ยเพราะมันมีอวัยวะบางส่วนที่มีดวงด่างสีขาวเป็นจุดเด่น
เอาล่ะครับเกี่ยวกับตำนานนครสวรรค์สมาธิดีๆนะครับเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำนานจระเข้ไอ้ด่างเกยชัย มีดวงด่างสีขาวอยู่ที่บริเวณใด
ตัวเลือกที่หนึ่งกลางหน้าผาก ตัวเลือกที่สองปลายจมูก
เคยได้ยินประวัติของจราเข้ค่ะชื่อไอ้ด่างเกยชัย
ไม่แน่ใจว่าเขาจะรู้ไหมเรื่องนานมาแล้วเขาไม่น่าจะทัน
ตอบข้อสองค่ะปลายจมูกค่ะ
ตัวเลือกที่สองปลายจมูกครับ

เอาละครับแต่ตอบไปแล้วนะนิวนะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคำตอบนะครับ
น้องนิวตอบตัวเลือกที่สองปลายจมูกซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ยได้ยินเขาคุยกันแล้วรู้สึกว่าเรียนมาด้วยค่ะจำได้ค่ะ
ที่ได้ชื่อว่าไอ้ด่างนะครับเพราะว่าปลายจมูกของมันเนี่ย
มีดวงดากสีขาวเป็นจุดเด่นนั่นเองนะฮะซึ่งภายหลังเนี่ย
ด่างเกยชัยตัวนี้นะครับได้ถูกปราบได้ด้วยหอกของหมอจราเข้สองคนนะครับ
และได้ตัดหัวเก็บเอาไว้ด้วยนะครับอ่าครอบครัวของยายศรีนะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับตอบไปแล้วหนึ่งข้อแล้วก็ถูกด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
นิวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ นิกค่ะ
นิกนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องนิกครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ
คือเรื่องโดราเอมอนความรู้ทั่วไปชั้นอนุบาลสามลอตเตอรี่
โดราเอมอนค่ะ โดราเอมอนนะครับขอเชิญน้องนิกมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ได้ยินว่าชอบการ์ตูนเหรอลูก ชอบดูอะไรลูก ครับผมโดเรมอนครับ
แล้วถ้าเราเจอโดเรมอนเนี่ยเราจะขอของวิเศษอะไรจากโดเรมอนถ้าขอได้หนึ่งอย่าง
ทานแมชชีนครับ อนาคตครับ หนูจะไปไหนลูก เอาละนะครับ
แล้วรู้จักโดเรมี่ไหม โดเรมี่เป็นใคร รู้จักครับ เป็นน้องสาวของโดเรมอนครับ
โดเรมี่มีตัวสีอะไร โดเรมอนสีอะไร สีเหลืองครับ สีฟ้าครับ
เอาละลูกเกี่ยวกับโดราเอมอนนะครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ปลอกคอของโดเรมี่มีสีอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง
ตัวเลือกที่สองสีฟ้า ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีแดงครับ
ผมคุ้นๆว่าปลอกคอเป็นสีแดงผมก็เลยตอบข้อ นี้ครับ
ผมคิดเหมือนพี่นิกเลยครับ คิดว่าปลอกคอเป็นสีแดง
มั่นใจไหม ตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งสีแดง มั่นใจครับ

น้องนิกตอบแบบรวดเร็วด้วยความมั่นใจ
แต่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมมาลุ้นกันครับ

ปลอกคอของโดเรมี่นะครับมีสีฟ้านะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอในตอนนี้นะครับของโดเลมอนครับ
ที่เป็นสีแดงนะลูกนะเพราะว่าตัวโดเรมอนเนี่ยเป็นสีฟ้านะลูก
ปอกคอโดเรมอนเนี่ยจะเป็นสีแดงโดเรมี่เนี่ยตัวเขาสีเหลืองใช่ไหมลูก
ปอกคอเขาจะเป็นสีฟ้าลูกแต่ไม่เป็นไรนะไม่ต้องตกใจไปนะลูก
พลาดได้ไม่เป็นไรครับตอนนี้นะฮะครอบครัวของยายศรีจากนครสวรรค์นะครับ
ตอบไปแล้วสองข้อถูกหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นยังได้รับทุนสะสมอยู่ที่
ห้าพันบาท
เอาละน้องนิกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ไกด์ครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องไก๊ครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องความรู้ทั่วไปชั้นอนุบาลสามและลอตเตอรี่
ความรู้ทั่วไปชั้นอนุบาลสามครับ ทำไมไม่เลือกลอตเตอรี่ให้น้อง
ไกด์ไม่รู้ครับ ใช้ไม่รู้เรื่องหรอกครับ
อย่างนั้นขอเชิญน้องไก๊มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องไก๊ครับน้องไก๊เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ อนุบาลสามครับ
เรียนเรื่องอวัยวะหรือยังลูก ยังครับ อันนี้เรียกว่าอะไร?
คิ้วครับ ตาครับ เออ และอันนี้เรียกว่าอะไร นะครับ แล้วเราใช้อะไรหายใจ
จมูก เออนี่ไงบอกไม่ได้เรียนน่ะเห็นป่ะ นี่ มันคืออวัยวะลูก อ๋อ
เขาเรียกว่าอวัยวะของเรานะลูกนะเวลาเราฟังเราต้องใช้อะไรฟัง
หูครับ เออหูฟังนะลูกนะเนี่ยหนูกำลังคิดอยู่เนี่ยหนูใช้อะไรคิดลูก
ใช้สมองค่ะ อู้เก่งมาก อุ้ยเก่งอะ
คำถามเกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเราไม่น่าจะยากนะลูกนะ
พร้อมไหมครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมครับ
วัยวะในภาพนี้เรียกว่าอะไรตัวเลือกที่หนึ่งลิ้นปี่
ตัวเลือกที่สองลิ้นไก่
น้องไก๊คิดนานแบบนี้จะตอบถูกไหมล่ะครับเนี่ย
มาเอาใจช่วยน้องไก่กันครับ ตัวเลือกที่สองลิ้นไก่ครับ
ตัวเลือกที่สองลิ้นไก่ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจ
รู้แหละแต่ตอบไปแล้วนะลูกนะ
เอาล่ะตอบว่าตัวเลือกที่สองลิ้นไก่ซึ่งเป็นคำตอบที่

ลิ้นจี่มันอยู่ตรงนี้ครับไม่ได้อยู่ที่ปาก
นี่นะครับอวัยวะในภาพนะครับเรียกว่าลิ้นไก่นะครับ
ซึ่งเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกที่สุดอย่างหนึ่งนะฮะ
เป็นติ่งอยู่กลางเพดานอ่อนที่ห้อยอยู่ในลำคอนะครับ
หน้าที่ของเขาก็คือส่วนช่วยในการออกเสียงและการกลืนอาหารด้วยลูก
เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวของยายศรีนะครับ
จากจังหวัดนครสวรรค์ตอบไปแล้วสามข้อถูกสองข้อ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับคำถามนะครับตอบไปแล้วสามข้อ
แต่ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
และช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันว่าครอบครัวของยายศรีจากจังหวัดนครสวรรค์
จะสามารถพิธีโจทย์ของเราไปได้หรือไม่
จะได้รับเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือเปล่ากับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวนะครับก็ตอบคำถามไปแล้วสามข้อ
แต่ถูกสองข้อนะครับสะสมเงินทุนไปได้
หนึ่งหมื่นบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มอีก ห้าพัน บาท
มาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับ
ขอคุยหน่อยเกี่ยวกับเรื่องอาชีพของเราก็คือขนมไทย
ขนมไทยที่ยายทำอร่อยไหม

มีขนมถ้วยขนมต้มขนมชั้นขนมใส่ไส้
ตอนทำหนมถ้วยเนี่ยใครช่วยบ้างครับยาย
ก็ถ้าตอนที่ทำตอนเช้าก็จะมีนิวช่วยค่ะ
เพราะว่าลุกดึกมากเด็กก็จะไม่ได้เรียก
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้ก็คือขนมถ้วย
ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นคนต่อชีวิตในเกมนี้ครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ขนมถ้วยมาใหม่สดร้อนเลยคุณ
แล้วก็มีใบตองให้เรียบร้อยก็คือกระทง
มีไม้แคะให้เรียบร้อยเอ๊ะแต่มีลูกบอลมาเนี่ยสิเพื่ออะไรเอ่ย
เดี๋ยวต้องแคะขนมถ้วยใส่กระทงนะครับ
วันนี้ยายศรีต้องการผู้ช่วยไหมครับ

งั้นเด็กเป็นคนช่วยส่งดีกว่านะครับ
ทั้งหมดบ้านเลยครับเชิญประจำที่ครับ

และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
แคะขนมถ้วยใส่กระทงจำนวนยี่สิบห้ากระทง
ภายในเวลาสามนาที

เดี๋ยวยายกับน้องนิวจะเป็นคนแคะ
เมื่อแค่เสร็จแล้วนะครับก็จะส่งให้เด็กน้อยทั้งสอง
นำไปเสิร์ฟวางไว้บนโต๊ะนะครับ
เมื่อครบตามจำนวนแล้วเด็กน้อยต้องไปตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
แค่ขนมถ้วยวันนี้มันยากตรงที่ตื่นเต้นเนี่ยค่ะ
ตื่นเต้นเพราะเวลาเขามีจำกัดค่ะ

เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เอาล่ะครับสี่แรงแข็งขันลูกหลานช่วยกัน
เรามาเอาใจช่วยให้ครอบครัวยายศรีทำโจทย์ข้อนี้ให้สำเร็จด้วยนะครับ

อย่าให้เละนะลูก สี่แล้วนะ

นับไปด้วยพอครบปั๊บหนูจะต้องไปตีละครั้งนะลูก
แคะเลยครับใช่ครับเวลาเดินไปแล้วนะสามนาที
มียี่สิบห้ากระทงนะครับ เอาละไม่รู้
กระทงแล้วนะครับนับไปด้วยลูกนับไปด้วยนะครับเด็กๆจะได้ส่งสัญญาณได้ โอ้โห น้องนิกดูเหมือนว่าลูกบอลจะไม่เป็นอุปสรรคในการเดินเลยนะครับ
ส่วนยายศรีกับนิวก็แคะกันเร็วไม่แผ่วเลยเอาเอาสู้ๆกันนะทุกคน
สามกระทงครับ

ครบแล้วลูกไป วาง วางแล้ววาง วางสิไกลตีละครั้งเร็วๆ
ขึ้นไปแคะขนมถ้วยตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำทันไหมค่ะแต่ยังไงก็จะสู้ค่ะเพื่อครอบครัว

แคะขนมถ้วยใส่กระทงจำนวนยี่สิบห้ากระทง

จำนวนกระทงครบจำนวนขนมถ้วยครบแต่เวลาต้องไม่เกินสามนาทีนะครับ
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้ครอบครัวทำได้
ลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ ได้ ได้ ได้ ได้

สองนาทีห้าสิบสี่วินาทีครับ
ตอนนี้นะครับครอบครัวเฮียศรีจากจังหวัดนครสวรรค์
ตอบไปแล้วสี่ข้อถูกทั้งหมดสามข้อนะครับ
ได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มด้วยนะครับ
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องช่วยกันลุ้นต่อครับว่า
ครอบครัวของเยศรีนะครับจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
มันอยู่ในกำมือของยายและครอบครัวแล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วจะส่งใครเป็นตัวแทนของครอบครัว
หมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

เชียร์และเป็นกำลังใจกันนะครับคุณผู้ชม
ขอให้โชคดี หมุนครับ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน

ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน

ล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้าน

ล้าน ล้านล้านหนึ่งล้าน
ล้านหนึ่งล้าน

อีกสองกล่องเป็น สามพัน บาท
ครอบครัวยายศรีจะได้รับทุนต่อชีวิตหนึ่งแสนบาทกลับบ้านไปเลย

วันนี้นะครับกล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ที่สองพันนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสอง สามพันนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสาม สองพันนะครับ
และกล่องโบนัสหมายเลขสี่ สามพันบาทครับ
วันนี้เราตอบถูกสามข้อเพราะฉะนั้นจะได้โบนัสกลับไปบ้านสามกล่องด้วยกันนะครับ
ครอบครัวของยายศรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับได้รับโบนัสแปดพันบาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ สองหมื่นสามพัน บาท
ยายศรี สองหมื่นสามพันบาทในตอนนี้จะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ

แต่วันนี้นะครับก็ยังถือว่ายายศรียังมีรถเข็นที่ทางรายการมอบเอาไว้ให้นะครับ
เพื่อต่อยอดในอาชีพของการทำขนมไทยนะครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่ายายศรีจะต้องเหน็ดเหนื่อยเพียงใด
แต่ถ้ายังไม่หยุดหายใจยายศรีก็จะขอสู้สุดลมหายใจที่ยังมี
ขออนุญาตฝากครอบครัวเล็กของเยศรีไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ยายศรีจ๋าและทุกคนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้นะครับ
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิต

ปีนี้ผมก็อายุเจ็ดสิบแล้ว
ร่างกายมันชักจะไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ผมเป็นโรคหัวใจ

ได้กันนั่งหอบโฮกโฮก

แต่ยังห่วงถ้าผมตายไปแล้วใครจะทำมาหากินให้หลานกิน
และครอบครัวนี้จะได้ลุ้นแสนหรือลุ้น
ล้าน เฮ้ยหนึ่งแสน